หลบกันทั้งอำเภอเพราะเธอคันเดียว

ไล่ชนด่านเลยไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา
เดี๋ยวเฉลยนะคะดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
กลัว แล้วทำไมทำแบบนี้อะ
พ่อขับหนีเหรอ
ปืนมีอะไรไง
ไม่แล้วเราจอดยูเทิร์นอยู่ดีๆไม่ใช่หรอ ไปสถานีตำรวจเลย นี่
ตำรวจ

ชนผมด้วยเนี่ย ถ่ายรูปไว้
ปล่าด
ปลอดภักดี
ตำรวจไปไหนฮะเนี่ย ตำรวจก็น่าจะงงอยู่อะค่ะ
เหมือนที่เราดูแล้วเราก็งงเนี่ยคือไปโดนตัวไหนมา
เละเทะอย่างที่พี่บอกไหมล่ะ ใช่ชนด่าเลยนะคะ
ไม่อยากไปเฉลยตอนท้ายบอกก่อนเลยแล้วกัน
ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้เอาแบบนี้ลองทายกันดูว่า
เกินไปกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ปกติกฎหมายกำหนดคือห้าสิบใช่ไหม
ผมว่ามีเกือบสองร้อยนะ ใกล้เคียง
ใกล้เคียง เนี่ยเดี๋ยวเฉลยตอนท้ายได้ไหม เท่าไหร่ อ่าได้ได้
กลัวคุณผู้ชมไม่ดูข่าวนี้ให้จบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปลาจีนบุรีค่ะเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะคะ
บริเวณสี่แยกสามทหารตะบนเมืองเก่าแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย
จะมีคนนำมาโพสต์ลงในโซเชียลตอนแรกเจ้าของคลิปเนี่ยเห็นไหมคะ
คนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้เนี่ยนะครับ
คือเขาสงสัยว่ารถของเขาถูกรถเก๋งสีแดงคันนี้
ไล่ตามมาคล้ายกับว่าต้องการหาเรื่องเพราะไม่ว่ารถของเธอจะเลี้ยวไปทางไหน
เก๋งสีแดงก็เกาะติดแบบว่าสะบัดไม่หลุดเลย

แล้วไม่ใช่แค่ไล่บี้คุณเห็นไหมจังหวะหนึ่งตบไฟสูงใส่ด้วย
บีบแตร่ไล่ด้วย คล้ายกับว่าจะเรียกให้ลงมาเคลียร์ยังไงอย่างนั้นเลย คนด้วย
บางจังหวะทำท่าคล้ายจะชนด้วยอย่างที่คุณบอกไปอะ
คนขับค่ะพยายามเร่งเครื่องหนีเพื่อจะไปโรงพักเมื่อสักครู่ได้ยินใช่ไหมคะ
เพราะดีมากตรงนั้นเนี่ยคือรถตำรวจรถตราโล่เขาจอดติดไฟแดงอยู่พอดี
ก็เลยขับตรงปลีเข้าไปหาตำรวจให้ช่วยเหลือตรงจุดนี้เอง
เจ้าของคลิปเขาก็ไปเจอโจทย์คุณลุงคนหนึ่งก็ถูกคนขับรถสีแดงเนี่ย
ไล่ชนมาเหมือนกันนะคะแต่แทนที่พอรถคันสีแดงคุณเห็นไหม
จนมุมแบบนี้แล้วเห็นตำรวจแล้วแล้วเห็นรถคันอื่นจอดติดไฟแดงเยอะ
ไม่เลยไม่ได้กลัวอะไรเลยถอยไปชนรถหกล้ออีกค่ะ
ตำรวจต้องไล่ตามไปนะฮะจนไปเจอรถคันสีแดงเนี่ย
จอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีหนองปลาแขยงค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวคนขับที่อยู่ในสภาพ
เมาแอเลย ดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูซิดูหน้าหน่อยซิ นี่เหรอ
ยึดรถไปที่โรงพักนะคะหมายเลขทะเบียนหกกไก่สคศหนึ่งห้าแปดเก้ากรุงเทพมหานคร
เห็นไหมรถของตัวเองสภาพรอบคันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แผลนี้น่าจะถอยชนรถสิบล้อเมื่อกี้
ใช่ ดูสภาพรถของพี่แกแล้วไปดูในรถหน่อยดีไหม
ไปเจอขวดเหล้านั่นน่ะเห็นไหมในมือของตำรวจอะ ครับ
แล้วถูกเปิดดื่มไปจนเกลี้ยงขวดแล้วนะตกอยู่ในรถด้วยแล้วนั่นน่ะเห็นไหมเฉลยแล้ว
เท่าไรอะก๊อฟ ร้อยเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมาหนักค่ะ ร้อยเก้าสิบสาม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธนกรมูลนายุสามสิบเก้าปีนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำบนโรงพัก
นายคนนี้ยังไม่สิ้นฤทธดื้อหน้าดูคุณดูนะ
พยายามขัดคืนไม่ให้ตรวจไม่ให้ค้น
แถมยังโวยวายหาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำร้ายร่างกายเขาด้วย
ตำรวจถามว่าเมาไหมแต่คนนี้ไม่ปากแข็งนะ
ตำรวจถามว่าเมาหรือเปล่าเนี่ยก็ยอมรับแบบลิ้นเปรี้ยเมา

แต่นายคนนี้บอกเมาค่ะตำรวจเขาก็เลยนี่แหละเอาล่ะในเมื่อยอมรับ

ต้องมีหลักฐานแบบนี้นะถึงจะเอาผิดตาม
เรื่องของกระบวนการตามกฎหมายได้
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถขณะเมาสุรา

ทำให้เสียทรัพย์ไปชนกี่คัน
แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะชดใช้ค่าเสียหายเขาด้วยนะ